ที่อุทยานวังตะไคร้ที่นครนายกคุณผู้ชมฮะ
เมื่อประมาณสักคืนวันอังคารต่อวันพุธเนี่ย
เจ้าหน้าที่อุทยานเขาได้ยินเสียงแป๊นแป๊น
เสียงช้างร้องหลายตัวแล้วพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ยังสงสัยเอ๊ะช้างมันเป็นอะไร
ครับ วันรุ่งขึ้นมานักท่องเที่ยวแจ้งกับเจ้าหน้าที่อุทยานครับ
บอกเห็นซากช้าง ลอยมาลอยมาตามลำทานเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ที่ลากๆอยู่นั่นนะ อ๋อตัวเล็ก ลากๆน่ะเป็นลูกช้างไง

คืออายุหลักเดือนล้มแล้วครับ
โอ้โหคุณผู้ชมคาดว่ามันอาจจะลื่น
แล้วพลัดตกลำธารไปโอ้น่าเศร้าสลดฮะ
เจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็ต้องเข้าเก็บ
ซากลูกช้างเพศผู้ครับอายุสัก สองถึงหก เดือนจากการประเมิน
หลังรับแจ้งจากนักท่องเที่ยวว่าเจอซากลูกช้างลอยมาตรงนี้

เมื่อวานนี้ครับหกกันยายนตอนที่เจ้าหน้าที่เขารับแจ้ง
ก็มันนอนตะแคงอยู่นะติดโขดหินในลำทาน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันลากลากลากเนี่ยลากออกมาจากลำทาน
จะได้ให้สัตวแพทย์ทำการชันสูตรครับ
สัตวแพทย์ที่มาชันสูตรคือสัตวแพทย์หญิงชะนัญญากาญจนสาขาครับ
ท่านก็ประจำอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นี่แหละ
คาดว่าลูกช้างน่าจะล้มมาไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
อดคล้องกับข้อมูลของเจ้าหน้าที่อุทยานครับว่า
เมื่อสักตีหนึ่งตีสองของเมื่อวานนี้นะ
ได้ยินแปรนเนี่ยมาจากหลายตัวเลย

กระทั่งตอนเช้านักท่องเที่ยวมาเจอซากลูกช้างก็เลยเข้ามาตรวจสอบตามที่แจ้งมา
ส่วนหัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับหัวหน้าอุเทน
คาดว่า ลูกช้างก็คงเดินตามโขลงมานั่นแหละมาออกหากิน
อาจจะพลัดตกน้ำเนื่องจากว่าคืนก่อนเกิดเหตุเนี่ยฝนหนัก
ค่ะ ไอ้โขดหินริมลำธารก็ลื่นไงลูกช้างก็เลยพลัดลื่นตกลงมา
แล้วก็น่าจะโดนกระแสน้ำไหลแรงจนพัดมาจมน้ำแล้วก็ล้มอยู่ตรงนี้ครับ